ในโลกออนไลน์เนี่ยมีการเอาคลิปรายการหนึ่งกลับมาแชร์ซ้ำ

เราแช่ขวดน้ำอะ บางคนบอกชอบกินน้ำเย็น
ก็ไปแช่ช่องฟรีสหรือเราไปซื้อน้ำแข็งมา
ถูกต้องไหมฮะใส่พลาสติกเนี่ยก็ต้องใส่ช่องฟรีส
เขาบอกคุณรู้ไหมว่าเท่ากับคุณก่อมะเร็ง

เขาว่าอย่างนั้นมันน้ำแข็งเนี่ยก็จะดูดสารไดออกซินเนี่ยออกมา

ปรากฏจนทำให้หลายคนเนี่ยหลงเชื่อ
จนเกิดความกังวลกันนะฮะ
ล่าสุดอาจารย์เจษฎาเด่งดวงบริพัตรเนี่ยนะฮะ
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย

ข้อมูลยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงนะ

ซึ่งทางรายการเองก็เคยออกมาขอโทษในประเด็นดังกล่าวแล้วว่า
ขวดเพชรเนี่ยที่เราใช้ในการบรรจุน้ำดื่มเนี่ย
จริงแล้วไม่มีส่วนผสมของสารอันตราย
แล้วก็การแช่แข็งในตู้เย็น
ก็จะไม่ทำให้สารไดออกซินเนี่ยหรือสารอันตรายอื่นเนี่ย
ละลายออกมาจากขวดเป็นไปไม่ได้เขาว่าอย่างนั้น
เขาบอกเรื่องนี้น่าจะมาจากความเชื่อ
ความเชื่อตามตามกันในโลกอินเตอร์เน็ต
ถ้ายุคดั้งเดิมต้องเป็นน้ำมะนาวรักษามะเร็ง

ตอนนั้นที่เขาบอกว่ามันเป็นส่งต่อกันแต่บางที
มันก็ดีอะถามน้ำมะนาวมันก็ดีไหมมันก็ดีนั่นแหละ
แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะ รักษามะเร็งอะมันไม่ได้รักษา
ไม่มีอะไรที่คอนเฟิร์มได้ว่ารักษามะเร็งหรือเปล่า

แต่ที่รู้เนี่ยเราหายใจอย่างนี้ก่อมะเร็ง

ว่าอย่ากินน้ำน้ำอย่าไปกินต้องเอาออกจากตู้เย็นมาตั้งไว้ก่อน
อย่ากินทันทีนะมันมีการละลายสารบางอย่างออกมา
หรือแม้กระทั่งรถเวลาเราเอาเติมน้ำมัน
แล้วเราได้น้ำเนี่ยมาจาก ปั๊มน้ำมัน ค่ะ
เราไว้ในรถตากแดดอันตรายไหม
เราอาจจะรู้สึกอย่างนั้นว่ามัน อันตรายไงเพราะว่ามันมี ความร้อนอะไรอย่างเงี้ย เออใช่ เออ

จนบางคนบอกอุ้ยไม่กล้ากินแล้วว่ะ

อยู่ในขวดพลาสติกแล้วเขาก็คิดว่ามันอยู่ในพลาสติก ไงคะแล้วมัน เจอความร้อน เอาอยู่ในขวด

อันนี้ที่เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกคือแช่ตู้เย็นไม่เกี่ยวถูกไหม
แต่ทีนี้ถ้าถามเราเวลามันแช่ในรถมันร้อนไง

วันนี้นักวิเคราะห์นักวิชาการจากสถาบันพลาสติกเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เขาแถลงจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ว่า
ขวดน้ำดื่มตากแดดไม่ได้จะเป็นอันตรายอย่างที่กล่าวกัน

เพราะบางคนบอกไม่กล้ารับไม่กล้ากินเลย
รับมาก็แบบเอ๊ะมันร้อนเพราะว่ามันวางอยู่ตรงนั้น

ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรดีอะ
แหล่งที่มาอ้างอิงใช่ค่ะ
หรือว่าเป็นหัวกระดาษจากหน่วยงาน
บางทีเป็นเหมือนแบบพิมพ์มือเอาอย่างนี้
ให้เอ๊ะไว้ก่อนว่าเออใครก็พิมพ์ได้
อย่าเพิ่งรีบแบบตื่นตระหนกกันอะไรอย่างนี้นะคะ
กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา